พื้นที่กรุงเทพมหานครจุดไหนที่คุณผู้ชมอยู่เนี่ยเจอลูกเห็บหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้ในโลกโซเชียลมีเดียมีการแชร์คลิป
ลูกเห็บตกในพื้นที่กรุงเทพเขาบอกหลายจุด
เขาบอกประหลาดใจมากมันไม่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนานแล้ว
แล้วมาเกิดแบบนี้เป็นเพราะอะไรฝนก็ทิ้งช่วงไปสักสองสามวันแล้ว
ตกนิดเดียวลูกเห็บมันตกมาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยตกใส่รถแบบนี้แล้วเม็ดใหญ่ด้วยนะถ้าสังเกตจากคลิปเนี่ยนะคะ
เที่ยงที่ผ่านมานี่เองค่ะช่วงที่ฝนตกหนักในกรุงเทพ
น้ำท่วมบางพื้นที่ด้วยโลกโซเชียลมีเดียเขาแชร์คลิปคลิปนี้นะคะ
เป็นภาพของลูกเห็บตกในหลายจุดของกรุงเทพค่ะเช่นประตูน้ำ
เพลินจิต แยกยมราชและสยามภารกรนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเขาบอกว่าสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากบาง
คนก็ไปเก็บแล้วก็เอามาใส่กระมังแบบนี้เล็กไม่เคยเห็นนะคะ
เฮ้ยลูกเห็บตกจริงๆของจริงนะครับเนี่ย ดูดูดูดู
ดูบนหลังคารถ ดูที่พื้นดูที่พื้น
เอาไปถามผู้เชี่ยวชาญมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ไปถามนายภูเวียงประคำมินอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
บอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้ลูกเห็บที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาบางพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยมันเกิดขึ้น
เพราะพื้นที่กรุงเทพมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น
อากาศค่อนข้างร้อนจนทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนอง
และวันนี้เองนะคะอากาศเย็นมันแผ่ลงมา
เมื่ออากาศร้อนปะทะกับอากาศเย็นและแถมมีฝนตกลงมาด้วย
จึงทำให้เกิดลูกเห็บซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้ง
ตอนนี้ทิ้งช่วงไปเลยนะจะเกิดขึ้นอีกครั้ง
มีนาคมถึงเมษายนปีหน้าเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร
รายงานสภาพอากาศพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง
เกือบทุกพื้นที่ในกรุงเทพยกเว้นคลองสามวามีนบุรี
น้องจอกลาดกระบังและมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ปริมาณฝนสูงสุดเขตปทุมวัน เจ็ดสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร
หลังจากฝนตกลงมาพบว่าหลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังรอการระบาย
นี่คือสภาพอากาศล่าสุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ